สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพ
สภาพอากาศตอนนี้ทั้งในไทยเองต่างประเทศเองน่า
เป็นห่วงเหลือเกินนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายจุดต้องเชิญ
กับความแปรปวนลักษณะอากาศแน่นอนครับ
หนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่หลายฝ่ายจับตาม
ก็คือการก่อตัวของพายุไต้ฝุ่นลูกแรกในปีนี้

หากเราดูจากภาพกราฟิกขณะนี้
สังเกตว่าพายุลูกนี้มีการหมุนวนอยู่กลางทะเลอยู่นะครับ
สังเกตว่าหมุนวนอยู่บริเวณที่มีลักษณะเป็นสีแดงส้ม
บริเวณดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิน้ำทะเลค่อนข้างสูงนะครับ
ประมาณ สามสิบสามสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตสูงแบบนี้
สามารถที่จะทำให้พายุลูกนี้สามารถที่จะพัฒนากำลังของพายุนั้นได้อย่างต่อเนื่อง
การว่าภายในวันนี้นั้นพายุลูกนี้จะสามารถกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ก็คือไต้ฝุ่นระดับที่ห้าได้นะครับ
ถ้าหากเราดูทิศทางการเคลื่อนที่ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันที่พายุลูกนี้ก่อตัวขึ้นบริเวณกลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
ก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็มีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
ในช่วงวันศุกร์นี้พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไต้หวันนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นจีนแผ่นดินใหญ่ในบริเวณไถโจในช่วงวันเสาร์นะครับ
หลังจากนั้นวันอาทิตย์ลงสู่ท้องทะเลอีกครั้งบริเวณเซี่ยงไฮ้ก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่บริเวณทะเลเหลืองนะครับ
ดังนั้นใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวทั้งไต้หวันเซี่ยงไฮรวมไปถึงประเทศเกาหลีใต้ต้องระวังกันหน่อย
พายุลูกนี้มาที่เมืองไทยของเรานะครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรามี สอง ปัจจัยด้วยกัน
อย่างแรกก็คือหย่อมฝนที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามทำให้บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
รวมถึงภาคตะวันออกมีฝนตกชุกในระยะนี้
เพราะว่าถูกเหนียวนำจากพายุไต้ฝุ่นใน

ดังนั้นจึงทำให้กระแสลมในระยะนี้มีกำลังแรง
รวมไปถึงหอบเอากลุ่มฝนในบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่ม

แน่นอนครับแบบนี้ก็จะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
มีฝนกระจายตัวเกือบทุกพื้นที่เลยทีเดียวภายในวันนี้
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณตอนบนครับ
หลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

ทำให้เกิดปริมาณน้ำฝนสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนกระจายตัวในวันนี้
สีเหลืองคือบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์รวมไปถึงในบริเวณอุบลราชธานี

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนเยอะหน่อยเนี่ยนะครับ
คือช่วงเย็นวันนี้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป

อีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือกลางดึกวันนี้ครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวัน
ยังไงดูแลสุขภาพรวมถึงวางแผนการใช้ชีวิตดีด้วยนะครับ
ปิดท้ายวันนี้นะครับกับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมครับ
วันนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ